ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาต แป๊บนึง
นี่เป็นเรื่องที่วันนี้ผมเลยต้องพูดเพราะว่ามันก็มีบางกระแสเรื่องเข้ามาแล้วว่าทำไมผมถึงได้ปล่อยให้ตัวเองถูกหมายจับขนาดนี้อะไรเงี้ย
ผมบอกเลยครับว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมรู้จากสอนอพัทยา ว่าผมมีหมายเรียกเนี่ย ผมก็ให้ผู้จัดการเป็นคนคุยแล้วก็นัดเขา
ผมนัดเข้ามาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ว่าพี่เขาไม่มา
ซึ่งผมก็นำเพลงไปเล่นโดยไม่รู้ซึ่ง

ซึ่งมันถูกแจ้งความไปแล้วสี่สิบ สี่สิบกว่าที่แล้ว

ซึ่งไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็ยอมรับความผิด ในสิ่งที่ผมทำตั้งแต่แรกที่ผมรู้เลยว่าโอเคผมผิดงานนี้ผมอาจจะต้องแบบ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่มารายงานตัวตามหมายเรียกครับผม
ซึ่งหมายเรียกทั้งหมดที่ออกมาที่ผมเอาเพลงยามไปร้องเนี่ยประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด ที่ ครับผม ค่ะ
แสดงว่าเขาแจ้งทุกที่เลย แจ้งทุกที่ทุกที่ที่ผมไปโชว์แล้วก็
แล้วก็ช่วงเวลาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนจนถึง
วันที่แปดมกรา ครับ อืม อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบเราหยิบเพลงนี้ไปร้องในยังไงหรือเราไม่ทราบว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาหรือ อะไรครับ ครับ
คือต้องต้องบอกก่อนว่าคืออย่างแรกต้องต้องขอโทษก่อนนะครับ ขอโทษเลยที่ที่ผม พลาดทำผิดในครั้งนี้ เพราะว่าเกิดจาก การเข้าใจผิดของผมเอง เขารอกล้องอยู่ถ่าย ลุงถ่ายก่อนก็ได้เขารอกล้อง
ใช่ครับใช่ครับ เป็นหมายเรียกหมดเลย ใช่ครับ ซึ่งเป็นหมายเรียกหมดเลย มีแค่หมายจับที่ยังไม่